มิดไปเลย เลยนะครับ อันนี้ตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง

ก็คุณหมอบอกว่าจริงก็มันยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
ถ้าจะถามว่าจำเป็นจะต้องแบบนอนที่โรงพยาบาลไหมก็ไม่จำเป็น

ก็คือถ้าทานยาแล้วก็จะ

แต่ว่าของผมมันมีอะไรไม่รู้แฝงมา

อาจจะต้องปฏิบัติตัวใหม่แบบว่าเวลาจะทานอะไรก็ต้องล้างมือก่อนอย่างนี้ครับ

แต่ว่าก็อาจจะมีบางช่วงบางคราวที่แบบไม่ระมัดระวัง

ก็พลาดไปครับ เอาไม่ น้องใหม่ไปเยี่ยมไหมคะ

ยังไงคะตรงนี้

ตกใจเหมือนกันที่มีข่าวว่าซุ่มคบ

เอ่อ ก็ผมชอบอะครับผมครับครับ ประมาณนั้นครับ จริงๆก็ไม่ไม่เชิงจีบนะครับก็ ผมว่าเป็นการแบบเหมือนพูดคุยแล้วก็ ศึกษารู้จักตัวตนกันไปมากขึ้นเรื่อยๆมั้งครับ
อันนี้ความสัมพันธ์เริ่มจากละครที่เล่นด้วยกันใช่ป่ะ
จริงหลังละครนะครับหลังจากที่ถ่ายเสร็จ
มาจาก อะไรนะครับ พลิกที่เมาครับเวลา ใช่ นิสัยใจคอ
ก็ถ้าประทับใจน้องเขาคือหนึ่งคือเขาเป็นคนที่มีความปรารถนาดีให้คนรอบข้างเยอะมากเลยครับ
แล้วก็เขาแบบนิสัยดีน่ารักอะครับแล้วก็เป็นห่วงทุกคนมากกว่าตัวเอง ก่อนครับ

ไม่ได้ไม่ทราบครับผม นานหรือยังคะที่เริ่มแบบคุยกันอะไรอย่างนี้จริงๆสามสี่เดือนไม่ใช่สามสี่เดือนที่ผ่าน ประมาณ ไม่ไม่ใช่สามสี่เดือนแน่นอนครับ ก็
ถ้าถ้าเริ่มได้มาคุยจริงนะครับก็คือตอนช่วงแบบหลังปิดกล้องไปแล้วอะครับ

ประมาณต้นต้นเดือน
ต้นมกราครับ
มันก็ไม่เชิงจีบนะครับแต่คือก็ หรือว่าจีบก็ คือเป็นการคุยกันแหละครับคุยกันแล้วก็จะเราก็ได้รู้ทัศนคติของเขาแล้วก็เขาก็ได้รับรู้แบบตัวตนของเราอะไรอย่างเงี้ย ครับ แล้ว ตอนนี้เรียกสถานะตัวเองกับเขาว่าอะไร ส

ไม่รู้เหมือนกันครับยังยังไม่เคยคุยกันว่าจะทำอะไร
จริงไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับมีก็มีเจอกันบ้างแต่มีพี่ก้าวด้วย
อะไรอย่างเงี้ยครับ พอเรารู้พอรู้ว่าเราแบบใจนะ โอ้ ก็

นะครับ แล้วน้องใหม่รู้ไหมคะว่าวันนี้เราต้องมาเปิดใจกับ
จริงเขาก็แล้วแต่เราหมายถึงว่าเราก็ คือเราพูดอะไรเขาก็มั่นใจอยู่แล้วว่าเราน่าจะพูด ได้ดีอยู่แล้ว

แบบนี้โดนจับตามองแล้วเราจะมีการไปคอมเมนต์หรือจะเล่นทวิตเตอร์เหมือนเดิมไหมครับหรือว่าก็จะ เงียบ จริงๆผม
นะครับมันก็

เป็นอะไรที่แบบแซวแล้วน่ารักดีอะไรอย่างนี้
แซวแล้วแบบสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบแซวกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก่อนนั้นมันมีข่าวว่าเออพี่เราคบกัน

จะเปิดตัวธุรกิจแล้วเราก็เหมือนเป็นการโปรโมทละครเรามีอะไรจะเคลียร์หรือเปล่า มีงานด้วยเหรอครับ

คือจริงผมก็เชื่อว่าน้องใหม่เขาก็จะคิดเขาไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้
อย่างผมก็ไม่จริงทุกวันนี้เวลาแบบเราแบบมีข่าวหรือว่าอะไรเราก็ไม่ได้ไม่เคยคิดนะครับว่าจะเอา

อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันก็พยายามอยากจะพูดแบบสิ่งที่แบบเป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ย
ทำความรู้จักศึกษากัน

เหรอครับพี่ก้าวบอกเหรอครับ

อะไรนะครับ
พี่ก้าวเขาเพิ่งขับรถเป็นไม่นานเองครับ

เขาโอเคที่เราจะแบบ ใหม่ดาวิกา อ๋อ
เขาก็ไม่ได้ดูไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
ครับ เต๋อเห็นโสดมานานครั้งนี้เปิดใจเราคาดหวังกับความสัมพันธ์ ไม่ไม่ได้คาดหวังเลยครับ

คืออะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกมีความสุข
ก็อยากจะทำให้ชีวิตเรามีความสุข
แล้วมันจะดีมากถ้าสมมติว่าความสุขของเรา
มันทำให้แบบคนข้างคนรอบข้างมีความสุขด้วย
มันมีคอมเมนต์อีกอันนึงแหละ

บอกว่าพี่ใหม่เขามีตัวจริงอยู่แล้วแล้วมันจะใช่หรือเปล่า
ตัวหลอกเหรอ

ผมว่าน้องใหม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผม ค่อนข้าง

ถ้าในอดีตผมไม่แน่ใจนะครับ

เห็นมีคนส่งมาให้ดูแล้ว ไม่ไม่ซีเรียสครับก็

คือถ้าเราแบบเหมือนเราชอบใครอะไรอย่างนี้เราก็ต้องดูแลเขาดีอยู่แล้ว
จริงป่ะครับ ขอบคุณครับ
จริงผมว่าผมรู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้มีโอกาสแบบรู้จักกับเขา
คือผมรู้สึกว่า แค่ได้รู้จักเขาผมถือว่าผมแบบประสบความสำเร็จแล้ว
หมายถึงว่าครับเพราะ ถึงแม้ว่าอนาคตจะยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเราแบบได้เจอคนดีๆคนหนึ่งที่ที่อยู่ในชีวิตเราครับ อะไรนะครับ ตอนพี่มาก
เขาแบบนิสัยยังไงได้เห็นคนรอบข้างเขาหมดเลยทั้งครอบครัวเขาได้เห็นแบบ
แวดล้อมด้วยคนที่รักเขาแล้วเขาก็รักทุกคนจริง
คือมันเริ่มต้นจากมันเป็นผมมันต้องดีเทลเหมือนกันนะครับ
มีเวลากันเหรอครับ แล้วรถติดนะครับ มีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็

อะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วจากจุดนั้นมันก็เลยก็เลยแบบเหมือนได้คุยกันมาเรื่อยๆ
ใช่ครับวันวันถ่ายวันสุดท้าย อะไรนะครับ ครับใช่ครับขอครับ ขอไลน์เปลี่ยนรูป happy นะ กลับมา in love อีกครั้ง ฮะ อ่า ครับ จริงป่ะ ครับ
ครับ แต่มีคนเชียร์เยอะนะ รอรอครับ ขอบคุณ

ขอบคุณค่ะ พี่แจ๊คเสื้อหลุดแล้ว
ขอบคุณค่ะ กินน้ำไหม

ใส่กระเป๋า เออไม่
จริง เขินจังเลยจ้า
ฉันดีใจกับเธอด้วยนะ ว่าแต่งงานแล้ว ครับ